เช้าวันนี้ต้องพูดถึงเรื่องที่คนตกอกตกใจกันพอสมควร

หลายคนพูดเลยว่าน่ากลัวใช้คำนี้เลย
ใช่คนกลัวเพราะว่าได้ยินคำว่าระเบิด
คนก็ตกใจแล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้น

กลางเมืองนะคะหัวลำโพงค่ะ
ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้มีรายงานข่าวว่าเกิดระเบิดขึ้น
แต่ปรากฏว่าจากการไปตรวจสอบ
เป็นเพียงเหตุบังเอิญเท่านั้นนะคะ
คนเก็บของเก่าไปเก็บขวดเครื่องดื่มชูกำลังจากขยะ

ปรากฏว่ามีสองอาหลานเดินมา
สูบบุหรี่แล้วก็เปิดฝาขวดทิ้งก้นบุหรี่ลงไป
แล้วบังเอิญก็คือในขวดนั้นมี
ดินดำอยู่ที่ก้นขวดนะคะ
ก็เลยเกิดระเบิดขึ้นจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันก่อนค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงนะคะ บันทึกภาพวินาทีที่นาย
ทนงไม่เศร้า และนายละมัยอ่วมงามทรัพย์นำขวดเครื่องดื่มชูกำลังที่ข้างใน
เนี่ยมีดินระเบิดอยู่เป็นดินเทาชนิดเดียวกันกับที่ทำดอกไม้ไฟนะคะ
หยิบขึ้นมาแล้วก็เขียบุหรี่จนทำให้ประกายไฟของบุหรี่ทำ
จนเกิดเหตุระเบิดขึ้นแรงระเบิดทำให้นายธนงและนายละไมได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยและตำรวจรถไฟก็เลยมีการประสานรถ
กู้ชีพช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลกลางเพื่อให้แพทย์รักษานะคะ
หลังจากเกิดเหตุพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมหน่วยตรวจพิสูจน์และเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี พร้อมฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีผู้ชายต้องสงสัยนำกระเป๋าที่เก็บได้จากถังขยะ
มาคัดแยกของมีค่าก่อนจะทิ้งของที่เหลือไว้ในจุดเกิดเหตุ
จนกระทั่งนายธนงและนายละมัยกำลังจะขึ้นรถไฟไปภาคใต้
สูบบุหรี่อยู่ในจุดเกิดเหตุเห็นขวดเครื่องดื่มชูกำลัง
วางทิ้งไว้ก็เลยเปิดขวดเคลียร์บุหรี่ลงไปเลยค่ะ
แล้วสุดท้ายก็เกิดระเบิดขึ้น หลังจากเกิดเหตุไม่นาน
ตำรวจตามจับตัวนายบุญเกิดนิ่มนวลซึ่งคนนี้เป็นคนเก็บของเก่า
ที่จังหวัดลบบุรีเขาเดินทางมาหางานทำในกรุงเทพมหานคร
นายบุญเกิดคนนี้ให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเองเนี่ยเดินไปเก็บของเก่าเพื่อจะนำไปขาย
เห็นขวดเครื่องดื่มชูกำลังวางอยู่ที่ถังขยะก็เลยเก็บมา
เก็บมาแล้วลืมวางทิ้งไว้ในจุดเกิดเหตุค่ะซึ่งคำให้การก็สอดคล้องกับวัตถุพยานนะคะ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวนายบุญเกิดเอาไว้เพื่อสอบสวนเพิ่มเติมหาที่มาของขวดที่มีดินดำบรรจุอยู่ว่าใครเป็นคนนำขวดนั้นไปทิ้ง
ฟังเสียงพลตำรวจโทสานิตค่ะ รายละเอียดข้อเท็จจริงในเบื้องต้น ผมจะต้องพิสูจน์ทราบ ในข้อเท็จจริงอื่นๆอีกหลายเรื่อง เพื่อจะให้ขายข้อสงสัยในทุกประเด็นแต่ในเบื้องต้น นายคนนี้ชื่อนายเบียร์ รับว่าอย่างนี้ นะครับแล้วสอดคล้องกับวัตถุพยานในที่เกิดเหตุสอดคล้องกับ
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งให้พี่น้องประชาชนคนไทย และสื่อไปถึงคนต่างประเทศด้วย
ประเทศไทยน่าอยู่น่าลงทุนน่าท่องเที่ยว มีความปลอดภัย
เรื่องนี้ไม่มีการจงใจเป็นเหตุประมาท นะครับ
ก็ขอฝากพี่น้องประชาชนให้สบายใจด้วยแล้วกัน ด้านพลเอกทวีปเนตรนิยมเลยค่ะ
ที่การสภาความมั่นคงแห่งชาติก็บอกว่าได้รับทราบเรื่องเหตุระเบิดขวดที่สถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วนะคะ
แม้รายงานเบื้องต้นจะไม่ใช่ระเบิดที่ทำขึ้นมาแต่ก็ไม่สามารถมองข้ามได้
แล้วก็ต้องพิสูจน์ให้ชัดเจนว่าเกิดจากสาเหตุอะไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการตื่นตระหนก
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจสอบ
พร้อมเน้นย้ำการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างเต็มที่
ซึ่งก็ได้รับการยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมานะคะ
ว่าเหตุระเบิดนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง
ไม่ได้เป็นเรื่องก่อการร้ายอะไรเป็นเพียงเหตุบังเอิญที่เกิดขึ้นเท่านั้น
ซึ่งจริงแล้วทางตำรวจบอกว่ารอบสถานีรถไฟหัวลำโพงมีสายตรวจอยู่แล้วนะคะ
ทั้งในและนอกเครื่องแบบมีชุดปฏิบัติการพิเศษที่ตรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
มีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการ
เพื่อคอยตรวจสอบความเรียบร้อยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็ไม่ส่งผลกระทบกับการเดินรถ
ยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะคะ

ว่าขวดเครื่องดื่มชูกำลังทำไมถึงมีดินระเบิด ดินดำอยู่ในขวดนั้นได้อืม
แต่พลตำรวจโทสานิทเมื่อสักครู่นี้ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
บอกเลยว่ามันน้อยมากน้อยมากอยู่ที่ก้นขวดนี่แหละค่ะ
เป็นเขม่าวดินดำสีเทา
แล้วก็เหตุระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยความรุนแรงมันไม่มาก
รุนแรงเทียบเท่ากับประทัดเท่านั้น
ก็ยืนยันว่าทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็มั่นใจได้ว่า
จะไม่กระทบกับประชาชนนะคะ
เมื่อวานหลายคนเห็นข่าวพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าน่ากลัวเกิดอะไรขึ้นเมืองไทย